คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องที่บีบหัวใจคนรักหมา
ยิ่งคนเลี้ยงหมาหรือว่ารักหมาเนี่ย
คือเขาบอกว่าชีวิตหมาจรเนี่ยลำบากอยู่แล้วนะคะ
แต่พอเกินว่ามีน้องหมาตัวหนึ่ง
เขาถูกคนใจร้ายค่ะทำบ่วงรัดเอวรัดนานสองเดือน
เอวน้องหมาเกือบขาดเลยค่ะ
โอ้โหขนาดพี่กู้ภัยยังร้องแบบโอ้
คือเอวน้องที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะคุณผู้ชม

รัดจนแบบเอวน้องเกือบขาดนะคะ
เป็นน้องหมาจรตัวหนึ่งอะนะคะ
ซึ่งพี่กู้ภัยก็พยายามให้ความช่วยเหลือ

แผลเป็นแผลยาวเลยคุณผู้ชม
ผลลึกด้วยคือเป็นช่วงขาช่วงโทษนะคะช่วงอวัยวะเพศน้อง
แล้วก็เป็นช่วงเอวที่แบบเกือบขาดเลยเป็นยาวแบบนี้
คือถูกคนใจร้ายเนี่ยนะคะเอาบ่วงรัดไว้
เป็นลักษณะที่เป็นเหมือนบ่วงสลิงดักสัตว์นะคะก็โดนไปหลายตัวเลยนะคะ
สุนัขแล้วก็น้องโชคร้ายตัวนี้เนี่ยก็เกือบขาดเลย
เพราะว่าโดนรัดนานสองเดือนอาการสาหัสนะคะ
แล้วก็มีแผลที่กำลังจะเน่าเปื่อยด้วยถ้าเกิดว่าติดเชื้อเนี่ย
น่าจะโอ้โหเสี่ยงต่อการเสียชีวิตพอสมควรนะคะ
ทีนี้ทางการก็ได้มีการลงช่วยเหลือแต่ว่าช่วงจังหวะที่ช่วยก็ลำบากนิดนึงหน่อยนะ
เพราะว่าน้องหมาก็ค่อนข้างที่จะเจ็บมากแต่สุดท้ายก็ช่วยได้อย่างปลอดภัยนะคะ
ทีนี้ภายหลังจากที่เกิดเหตุแบบนี้แล้วค่ะเจ้าหน้าที่เขาก็ได้มีการตรวจสอบดู
ว่าใครเป็นเจ้าของสุนัขบ้างไหมมาแสดงตัวหน่อยแล้วกัน
เพราะว่าถ้าปล่อยไว้แบบนี้ชีวิตสุนัขจรแบบนี้ก็ต้องได้รับอันตราย
จากคนใจร้ายที่นำบ่วงมารัดที่บริเวณเอวแบบนี้ค่ะ
เช่นเดียวกันนะคะชาวบ้านที่ในพื้นที่จังหวัดปฐุมธานี
เขาบอกว่าเขาก็เจอสุนัขลักษณะที่แบบโดนกระทำแบบนี้เหมือนกัน
แต่ว่าเจอสุนัขที่แบบเหมือนขาเข้าไปติดอยู่กับโซ่
เนี่ยค่ะติดอยู่กับโซ่แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์
อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่ปฐุมธานีนะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในซอยภูนศรีค่ะ
อำเภอเมืองปฐุมธานีกู้ภัยก็เร่งช่วยเหลือ
สุนัขตัวนี้เป็นพันธุ์ไทยสีน้ำตาลเพศเมีย
อายุประมาณสองปีค่ะหน้าติดอยู่ที่รถจักรยานยนต์นะคะ
สภาพขาน้องก็โอ้โหขาดดุดลุ้ย
เลือดไหลแบบเป็นหยดหยดตามทางแบบนี้
เห็นแล้วหดหูแล้วก็น่าสงสารมากนะคะ
พอได้สอบถามนายวีระเจ้าของรถเขายืนให้การอยู่
แล้วก็ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่กำลังช่วยเหลือน้องหมาอยู่ด้วย
ซึ่งเขาบอกว่าสภาพน้องหมาตอนนี้ก็คือแบบ
ขาห้อยตรงเตงอยู่เกือบขาดเหมือนกันนะคะ
และเจ้าหน้าที่ก็พยายามดึงงัดโอ้โหใช้เครื่องตัดทาง
ปฐมพยาบาลจนสุดท้ายก็ช่วยได้อย่างปลอดภัยนะคะ

ทั้งเรื่องของการผ่าตัดต่างก็ต้องมีการระดมทุนด้วย

ทีนี้เจ้าของรถบอกอีกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยกำลังขี่รถกลับบ้าน
มาด้วยแบบจังหวะเร็วบ้างไม่เร็วบ้างอะไรอย่างนี้
แต่ช่วงจังหวะนั้นมีสุนัขวิ่งข้ามถนนหลายตัว
จนกระทั่งมีน้องตัวนี้แหละนะคะ

แล้วก็ขาซ้ายเข้าไปติดกับรถพอดี
เขายืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะขับพุ่งชน
หรือว่าทำให้น้องหมาขาติดล้อนะ
แต่เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นแล้วก็โชคดีนะ
สุดท้ายที่เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือได้ทันนะคะ
ก็มีการระดมทุนในการช่วยเรื่องของค่ารักษาด้วยนะคะ